คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ที่ร้านสะดวกซื้อแถวสแหมดำ
มีผู้ชายคนนึงถือมีดไปเลยไปจี้พนักงานร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็ชิงเงินไป จับได้นะคะ
แต่ประเด็นก็คือพอไปไล่ดูประวัติของคนร้ายคนนี้
ต้องใช้คำว่าโอ้โหเหมือนที่คุณภาคภูมิชอบพูดอะ
ประวัติแบบก่อเหตุเยอะมากตั้งแต่อายุสิบห้าอายุสิบ
ก่อเหตุหลายอย่างค่ะเดี๋ยวค่อยไล่เรียงดู
อันนี้เป็นภาพนิ่งที่แคปมาจากกล้องวงจรปิดนะคะ
คือคนร้ายคนนี้เข้าไปในร้านสะดวกซื้อ
เอามีดจี้คอพนักงานร้าน
คนร้ายคนนี้แต่งตัวเหมือนกับเตรียมพร้อมจะมาก่อเหตุ

ใส่ชุดสีดำใส่หมวกกันน็อก
เอาทรัพย์สินไปได้นะพนักงานก็พยายามจะวิ่งไล่ตามเหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มกว่า
เมื่อคืนนี้นะคะร้านสะดวกซื้อสาขาอมรชัยสี่ย่านสแหมดำ
ได้เงินไป ห้าพันแปดร้อย บาทนะคะ
ตำรวจใช้เวลาข้ามคืนจับได้เลยครับ
จับได้แล้วเรียบร้อยนี่ค่ะนายภูหลวงหรือเอดดี้
อายุยี่สิบหกจับได้ที่บ้าน
ตำบลพันท้ายนรสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
ของกลางก็คือรถจักรยานยนต์
ทะเบียนสองกไก่วแหวนสองสองหกแปดกรุงเทพ

เงินสดนี่เหลือแค่ร้อยสี่สิบ อ้าว
ก่อเหตุเมื่อคืนได้ไปห้าพันแปด
เนาะ ตอนจับตัวได้เนี่ยเหลือเงินสดอยู่ร้อยสี่สิบ เหลือร้อยสี่สิบ อ่า
แต่ชุดที่ใส่ในวันก่อเหตุตามภาพเมื่อสักครู่ก็ยังอยู่นะคะ

ทีนี้ค่ะพนักงานในร้านสะดวกซื้อ

นางสาวแขไขอายุสี่สิบสองเป็นผู้จัดการ
นางสาวพันธองอายุสี่สิบเอ็ดเป็นพนักงาน
อ้อมไปหลังเคาน์เตอร์ แล้วก็กดคอนางสาวพันทองอะค่ะ
เอามีดจี้คอเลยคมคูแล้วเอาเงินไปห้าพันกว่าบาท
ใส่กระเป๋าวิ่งขึ้นรถจักรยานยนต์ที่จอดเอาไว้แล้วขี่หนี
ก็เลยจำทะเบียนรถจักรยานยนต์ของคนร้ายเอาไว้นี่
ไหวพลิบดีตาไวจำทะเบียนรถคนร้ายได้ค่ะ
แล้วก็ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดรีบส่งให้เจ้าหน้าที่เลย
ตำรวจเลยใช้เวลาแป๊บเดียวตามจับตัวได้เลยนะคะ
วันนี้ตำรวจนำตัวในภูหลวงหรือเอดดี้ไปสอบปากคำ
เจ้าตัวรับสารภาพว่าผมเนี่ยนะทำมาหลายอาชีพ
ไหนจะซ่อมรถไหนจะรอปภ
ไหนจะพ่อครัวล่าสุดทำขนมปังขายอ่า

ไม่พอใช้เลยตัดสินใจบุกจี้พนักงานร้านสะดวกซื้อ
ดูสิคะอ้างว่าเอาเงินไปใช้หนี้
สุดท้ายเหลือร้อยสี่สิบแค่ช่วงข้ามคืน
ก็อ้างว่าเศรษฐกิจไม่ดีงานมันได้เงินน้อยถูกไล่ที่ก็พยายามจะหาเหตุผล
มาแก้ต่างให้ตัวเองอะค่ะแต่สุดท้ายมันก็เป็นการก่อเหตุที่
โอ้โหคุณเอามีดไปจี้เขาอะไปขู่เขาด้วยอะเดี๋ยวไปฟังเสียงนิดนึง
และอย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกพอไป ครับ
ไล่ดูประวัติของเอดดี้คนนี้นะคะ อายุสิบสี่ ร่วมกับเพื่อน เป็นยังไงฮะ
ไปก่อเหตุปล้นทรัพย์ ใช่ค่ะได้เงินไปพันกว่าบาทนะ สิบสี่ปล้นแล้วเหรอ
อายุเพิ่งสิบสี่ก็เริ่มแล้วอะค่ะตำรวจสอนอท่าข้ามจับได้
เยาวชนก็สั่งคุมความประพฤติปีหนึ่ง พอพ้นออกมา
อายุสิบห้าเอาอีกไปจี้ร้านสะดวกซื้อไปเอาเหล้าไปเอาบุหรี่
ในร้าน โดนจับได้อีกสารเยาวชนสั่งคุมประพฤติ ครับ
อีกอะคราวนี้หกเดือน พอออกมาปุ๊บ อายุสิบแปด หนักเลย
ทีนี้ ค้ายาบ้า ถูกจับในพื้นที่สอนอท่าข้ามอัน ครับ
ติดคุกค่ะสามปีหกเดือนครับพอออกมาจากคุกเป็น
ยังไงเอาอีกไม่หยุดก็เหตุการณ์เนี้ยไปจี้ชิงเงิน
ในร้านสะดวกซื้อค่ะ เพราะฉะนั้นที่เอดดี้บอกว่าโอ้
ผมทำอาชีพมาหลายอย่าง แต่มันรายได้ไม่พอกิน มันก็
เป็นข้ออ้างหรือเปล่าเพราะว่าตัวเองก่อเหตุตั้งกี่ครั้งกี่
ไม่เข็ดเลยนะคะ แล้วเอดดี้ก็ท่าทางก็คงจะไม่ได้
แหม เข้าไปอยู่ในคุกเราจะลำบากลำบลไม่รู้เอดดี้
จะลำบากหรือเปล่าคงจะเข้าออกจนแบบชินแล้วนะ